การเตรียมดินเป็นขั้นตอนแรกของการทำโทนเป็นการนำดินในพื้นที่ชุมชนด่านเกวียนมาพักทิ้งไว้ในบ่อหมักดิน แล้วช่างจะทำการผสมเนื้อดินกับทรายให้เข้ากัน
โดยช่างจะมีเคล็ดลับที่ทำให้ได้เนื้อดินที่ดีในขั้นตอนการเตรียมดินด้วยการพรมน้ำให้กับดินเหนียวเพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นไม่ให้ดินแห้งเกินไป
ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการนำไปขึ้นรูปและไม่แตกหักระหว่างที่ทำการปั้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน